นี่ฮะเมื่อวานนี้ผับบาคาราโอเกะและอาบอบนวด
ไม่ดีใจแทนผู้ประกอบการแล้วก็นักดนตรีด้วย
หรือว่าพนักงานร้านด้วย

แต่เมื่อวานนี้ได้กลับมาทำงานที่พวกเขาถนัดแล้วครับ

ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข

สถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
ไปแถวไหนล่ะพี่ย่านเอกมัยครับ
เอกมัยนี่คือร้านเยอะนะ
ร้านเยอะเลยฮะเมื่อวานน่าจะคึกคักอยู่เหมือนกัน
คุณหมอกิติภูมิเนี่ยก็ไปดูว่าคืนแรกเป็นยังไงบ้าง
คุณหมอบอกสถานบริการที่เข้าตรวจเนี่ยผ่านมาตรฐานครับ
คุณหมอยังฝากประชาสัมพันธ์บรรดาสถานบันเทิงด้วยนะว่า
ให้คุมเข้มการขายเหล้าเบียร์และการบริโภคเนี่ย

แก้วเดียวกันไม่ควรใช้ควรจะแยกแก้วกันนะครับ
แล้วก็งดกิจกรรมส่งเสริมการขายทุกแบบด้วย
ไอ้พวกจะมามีเด็กเชียร์ก็ไม่ได้
หรือว่าจะตั้งเป็นโปรโมชั่นอะไรก็ไม่ได้นะฮะ
จากเอกมัยในกรุงเทพมาดูชนบุรีบ้าง

เป็นพันธุ์ตำรวจโทเอกราชมาลวันโนรอง

ก็นำกำลังครับไปตรวจสถานบริการผับบาคาราโอเกะ
ร้านอาหารในซอยหนึ่งหมู่สองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ท่านพันตำรวจโทเอกราชก็ขอตรวจสอบใบอนุญาต
คืออยากจะไปดูพวกเอกสารต่างว่ามีถูกต้องหรือเปล่านะครับ

ใบอนุญาตการค้าจำหน่ายแอลกอฮอล์
และการอนุญาตให้เปิดร้านตามคำสั่ง
ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชนบุรี
ท่านบอกว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยครับ
คุณน้ำหวานเปิดเผยว่าร้านเขาก็น้อมรับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ทางร้านเธอได้ขออนุญาตเปิดร้านอย่างถูกต้องครับ

หลังตรวจสอบเสร็จเขาก็ดีใจเพราะว่าผ่านหมดทุกอย่างเลย
นี่น่าปรบมือให้พร้อมจะให้บริการลูกค้าต่อไปนะครับ
มาดูสีสันบรรยากาศที่ร้านอาหารร้านเหล้าบาลานดนตรีที่ตลาด
บ้านไม้ตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองหนองคายครับไปที่หนองคาย
นักท่องเที่ยวก็มาทานอาหารมาฟังดนตรีดื่มกินกัน
ถึงแม้ว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะยังดูบางตาอยู่นะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเป็นวันทำงานกลางสัปดาห์ด้วยไง
เมื่อวานนี้วันพุธนะครับคนก็ยังน้อยอยู่
แต่นักดนตรีท่านหนึ่งชื่อว่าคุณทศพลเนี่ยบอกว่า
สถานบันเทิงรวมทั้งคนที่มีอาชีพเกี่ยวข้อง
เขาดีใจมากเลยนะดีใจจริงที่ได้กลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่ง
ตัวเขาเองก่อนอันนี้โอ้โหขาดรายได้มาสองปี
พี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ เออขาดรายได้มาสองปี นี่ไง

ไม่ได้เล่นดนตรีไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้เล่นอะไรเลย
เอาไปฟังเขาหน่อย ปิดนะครับมาสองปีนะครับ
ก็ หมดเลยครับเหมือนได้เริ่มต้นใหม่นะครับเครื่องดนตรีก็ขายไปหมดแล้วครับผมพ่อค้าแม่ค้าก็เงียบเหงาครับผม ก็ตอนนี้ก็เริ่มเปิดแล้วครับเริ่มมีรายได้เข้ามา
นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ happy นะครับเรา happy นะครับก็เริ่ม เริ่มมีค่าใช้จ่ายแล้วครับมีเริ่มมี เขาเรียกว่าอะไรอะเงินเงินในการดำรงชีพแล้วครับในช่วงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ ผู้ประกอบการนัก ดนตรีพนักงานใน ร้าน แล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวข้อง กับสถาน บันเทิงทุกคนเลยนะ หวังว่าหลังจากนี้เนี่ย ลูกค้าจะเข้าเยอะๆแล้วกันนะ ก็ตอน นี้ก็ เริ่มเปิดแล้วครับ เริ่ม มีรายได้เข้ามานะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ happy นะครับเรา happy นะครับ